ดูเรื่องนี้เรื่องของลิขสิทธิ์เพลง

คุณผู้ชมฮะหลังจากที่หมดสัญญากับทางแกรมมี่ไป

แล้วดังด้วยนะไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เนี่ย

หลังจากนี้เธอร้องได้เจ็ดคำ

สิทธิ์เลย เออเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายเอา

นี่ใจดีซื้อลิขสิทธิ์ให้

หนูจัดให้ เอาเพลงต่อไปไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ไม่ได้ อะ

แม่ แม่ไม่ต้องให้อะไรหนูเลย
เอาแม่จะให้แม่จะให้

ต่อไปนี้ตั๊กแตนชลดาไม่ต้องร้องเพลงแค่เจ็ดคำแล้วนะคะ
พี่เออะไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงให้ลูกหมดแล้ว

ได้ลูก

นะ นะลูกนะ

ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องรอแค่เจ็ดคำแล้วลูกเอ้ย
ลูกร้องพันคำไปได้เลยลูกนะ

เราไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแล้ว ลูกรับมันไป

ทำเพื่อแม่นะลูกนะ

คุณตั๊กกะแตนเขาก็ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมเนี่ย

เมื่อสักครู่ตอนต้นคุณผู้ชมคุณตั๊กกะแตนก็ร้องไปนิดเดียวนะ

นี่กลั้น น้ำตาไม่อยู่ เลยครับ แม่ให้ลูก จริงๆนะ
นี่แหละคือของขวัญในการเซอร์ไพรส์คุณตั๊กกะแตนชนระดา
ซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงเลยนะ
ในชีวิตการเป็นนักร้องของคุณตั๊กกะแตนฮะ

แล้ววันหนึ่งคือโดนสั่งห้ามร้องเพราะกฎหมายลิขสิทธิ์
มันร้องได้เจ็ดคำจริงมันค้างอยู่แค่นั้นอะ
แต่หลังจากนี้ร้องได้ไปจนถึงกันยายนปีหน้าครับ

คุณตั๊กกะแตนถึงขั้นลงไปก้มกราบเลยมีจังหวะหนึ่งนะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับพี่ปุ้ย
ยังไงอะ คุณเอเนี่ยบอกว่า
คุณพ่อของคุณเอเขาชอบฟังเพลงของพี่ตั๊กกะแตนมาก
ก็เลยจ้างตั๊กกะแตนไปร้องเพลงเป็นของขวัญให้พ่อ
แต่คุณตั๊กกะแตนโทรมาบอกว่าพี่เอจะยกเลิกหนูก็ได้นะ
หนูร้องเพลงในค่ายไม่ได้แล้วเพราะว่าหมดสัญญาแล้ว
หลังจากนั้นก็มีการติดต่อพูดคุยกันสนิทสนมเลย
แล้วก็พี่เอเนี่ยรับรู้เรื่องทุกข์ใจของพี่ตั๊กกะแตนมาตลอดเลยครับ
เพราะว่าเวลาไปร้องตามงานต่างเนี่ยนี่ไง

แต่จริงเป็นมุกที่โอ้โหมันมีเรื่องลิขสิทธิ์มาคาบเกี่ยวไง
ทุกคนที่เป็นแฟนเพลงของคุณตั๊กกะแตน
เวลาไปงานที่มีเวทีไหนมีคุณตั๊กกะแตนขึ้นมา

ที่คุณตั๊กกะแตนขึ้นเวทีไปร้องเพลงเมื่อสักครู่

ทีนี้แหละพี่เอตัดสินใจคุยกับแกรมมี่ค่ายเก่าของคุณตั๊กกะแตนเลย

ราคาเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเท่าไหร่
พี่เอบอกว่าไม่อยากให้ไปคิดถึงมูลค่า
ในความรู้สึกเนี่ยแค่อยากให้คุณตั๊กกะแตน
ได้ร้องเพลงของตัวเองแบบเต็มอีกครั้งหนึ่ง
จะได้มอบความสุขให้กับแฟนครับ

ที่มอบความรักความเมตตานี่ครับ
โอ้โห พูดไปก็ร้องไห้ไป
แล้วก็ พี่เอเนี่ยรับ คุณ ตั๊กแตนเข้า มาเป็นหนึ่งเพลงของ ตั๊กแตน นะคะ เขาให้แต่ง

คุณตั๊กกะแตนขอบคุณที่ให้โอกาสในหน้าที่การงานครับ
พี่เอสุปชัยเนี่ยสำหรับคุณตั๊กกะแตนแล้วบอกว่า
เป็นผู้ใหญ่ที่เธอให้ความนับถือ

ได้ปล่อยเพลงใหม่หัวใจหลังดวงจันทร์

เบื้องหลังนะของเพลงนะ
มีพี่เอเป็นแรงบันดาลใจสูงสุดของเธอครับ
เป็นความรักระหว่างพี่เอสุภาชัยกับคุณตั๊กกะแตนชนระดา
มาในรูปแบบของการซื้อลิขสิทธิ์เพลงเลย